ส่วนผลงานของทีมไทยวันนี้นะครับเชียร์เต็มที่แล้วนะครับ
แต่เราก็ตกรอบแรกจนได้หลังจากที่แพ้ญี่ปุ่นในช่วงท้ายเกมครับ
ที่สองของทีมไทยนะครับเกมแรกเราพลาดท่าแพ้เกาหลีเหนือมาศูนย์
เกมนี้แพ้ไม่ได้นะครับอย่างน้อยต้องมีหนึ่งคะแนน
เพื่อไปลุ้นกับปาเลสไตน์เพราะว่าผลคู่แรกนะครับ
ทางปาเลสไตน์เสมอเกาหลีเหนือหนึ่งหนึ่งครับ
ถ้าเรามีแต้มในเกมนี้แล้วไปเก็บปาเลสไตน์ได้มีโอกาสในการเข้ารอบ
ก็จวนเจียจะเสียประตูนะครับหลายครั้งเหมือนกัน
แต่ว่าเกมรับทำหน้าที่ได้สุดยอดแล้วนะครับ
พยายามเล่นเพื่อรักษาตำแหน่งพื้นที่ไม่ให้ญี่ปุ่นเจาะเข้า
ญี่ปุ่นใช้เด็กอายุไม่ถึงยี่สิบนะครับ
ทีมไว้เพื่อโอลิมปิกในปี สองพันยี่สิบ แบกอายุเล่นกับเราครับ
ในช่วงครึ่งแรกเราก็ทำเต็มที่และสุดท้ายก็แพ้ไปนะครับ

ขณะที่แบตมินตันครับปรินเซสสิริวัณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์นะครับ
ความหวังของไทยในประเภทหญิงเดี่ยวน้องแน็ตนิชออนจินดาพลมือหนึ่งของรายการมือสิบสามของโลก
พลิกสถานการณ์จากที่แพ้ในเกมแรกกลับมาเอาชนะโซเนียเชียนะครับ
มืออันดับสี่ของรายการมืออันดับยี่สิบเก้าของโลกจากมาเลเซียสองต่อหนึ่งเกม
ผ่านเข้าชิงพบกับพรปวีช่อชูวงโดยรอบชิงจะแข่งขันวันพรุ่งนี้เวลาบ่ายโมงครับ
ชนแชมป์เลยครับที่ประเทศจีนเป็นการรวบรวมสิบหกนักเทควันโดที่คว้าแชมป์
รายการใหญ่ในรอบสองปีร่วมชิงชัย
รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงครับของเรามีน้องเทนนิสนะครับ
พาณิพักษ์วงพัฒนกิจที่คว้าแชมป์เจ็ดรายการในปี สองพัน

แพ้ให้กับทางหยุนเต๋าเวิร์นเหลินครับ
จอมเตะสาวจากจีนแบบบุดหวิด สิบเจ็ดต่อสิบแปด ตกรอบ
เสียดายแล้วก็แพ้เป็นครั้งแรกในรอบหกเดือนครับ